ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีคนหนึ่งที่ถูกรางวัลที่๑
เขาบอกว่าเขาดูข่าวนายกลงพื้นที่ใช่ไหม

เลยไปหาซื้อเลขเอาไว้เออถูกรางวัลที่หนึ่ง
วันนี้นายกลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับหลังจากลงเครื่องบินก็นั่งรถตู้
ไปตรวจดูเรื่องของสถานการณ์ ฟื้นฟูพื้นที่หลังจากน้ำท่วม
เนื่องจากช่วงนี้สุโขทัยฝนตกแล้วก็จะน้ำท่วมบ่อยนะฮะ
ท่านนายกก็เลยไปดูหน่อยนะครับคือตอนที่จะมาถึงท่ากาศยานสุโขทัยเนี่ย
มีกลุ่มชาวบ้าน ในนามกลุ่มย่านยาวยั่งยืนเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันอยู่ข้างหน้าด้วยนะฮะ
มายื่นข้อเรียกร้องบอกว่าสนามบินสุโขทัยทำร้าย
พวกชาวบ้านชาวนาขอพื้นที่สาธารณประโยชน์คืน
ราชการเข้ามาช่วยจัดสรรเพราะหลังจากมีสนามบินในพื้นที่ก็กลายเป็นกระทะคว่ำน้ำท่วมขังพื้นที่การเกษตรตลอด
นี่เขามายื่นข้อเรียกร้องผ่านทางเจ้าหน้าที่เอาไว้นะครับ
เพื่อไปถึงนายกนะครับส่วนพลเอกประยุทธ์มาถึงสนามบินนะครับ
เดินทางต่อโดยรถนะฮะนี่ฮะรถตู้นี่นะครับ หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าห้าเก้าเก้าห้าสุโขทัย
หลังจากนั้นก็ไปจุดแรกไปที่วัดคลองกระจงอำเภอสวรรคโลก ไปมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย
แล้วก็ตรวจพื้นที่ความเสียหายด้วยนะครับ ระหว่างที่นายกไปพูดคุยกับประชาชนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นเจ้าของพื้นที่อยู่แล้วนะสสสุโขทัยหลายสมัยนะครับ
ได้พูดคุยกับนายกนะครับบอกว่าท่านก็อย่าลืมนะครับว่าเรามีโครงการในการช่วยเหลือชาวบ้านไว้เยอะ
เกี่ยวกับการแก้ปัญหาน้ำท่วมสุโขทัยมีรายละเอียดโครงการนั้นโครงการนี้อะไรประมาณอย่างนี้
ท่านนายกบอกโอ้โหเยอะเหลือเกินเยอะจนจำไม่ได้ท่านสมศักดิ์ช่วยผมหน่อย
เดี๋ยวดูนะฮะช่วงจังหวะนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ อ่าอ่าอ่าเนี่ย อ่าอ่า เนี่ยมาเตือนมาเตือนว่าเราให้อะไรไปบ้างสองพันแปดร้อยกว่าล้านนะแบ่งน้ำไปจากเส้นหลักไปสู่อะไรพี่ชัยพี่เชยเมื่อกี้นะ อ่าพูดดังๆดิ ผมจำไม่ได้เยอะมากนะ นะมาพูดนี่ก็ได้ มาดิ วันหน้านี่เป็นนายกไงมา
ใช้เวลาสามปี น้ำจะไม่ท่วมบ้านเรา ขอบคุณครับ
ตอนนี้ยังเป็นนายกไม่ได้ เพราะผมเป็นอยู่
ทุกคนเป็นได้หมดอะนะ
สู่การเมืองจะได้ ทำเพื่อตัวเองกันต่อไป
วันข้างหน้าพวกผมก็ส่งต่อให้ทุกผู้ท่านอยู่แล้วนะครับ
มาพูดตรงนี้เดี๋ยววันหน้าจะได้เป็นนายก
แล้วคุณสมศักดิ์บอกว่าใช้เวลาสามปี
ท่านผู้ชมครับนายกก็ยังไปทักทายประชาชนนะครับแล้วก็อสมด้วยนะครับที่มาต้อนรับ
มาขอถ่ายรูปนะครับแล้วก็ทักทายน้องนักเรียนที่มาต้อนรับนะครับ
ต้อนรับนายกที่ลงพื้นที่สุโขทัยน้องๆบางคนบอกอยากเป็นทหารนะฮะ ท่านก็บอกว่าโอ้ก็ต้องไปลดพุงก่อนนะ

นี่พลเอกประยุทธ์ก็บอกเอ้าแล้วอยากเป็นครูแล้วใครจะเป็นนักเรียนล่ะทีนี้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

ลูกสาวของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะท่านนายกรัฐมนตรีมีบุตรสาวฝาแฝดนะคะ

ที่สน.นางเลิ้งค่ะให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จจนส่งผลให้เกิดความเสียหายถึงขนาดไปติดแฮชแท็กตามหาลูกประยุทธ์
นายอภิวัฒน์บอกว่ามีสื่อออนไลน์โดยเฉพาะ Twitter ค่ะ รวมแล้วกว่าร้อยบัญชี ที่มีการลงข้อมูลเท็จให้ร้ายต่างๆ นานานะคะ ครับ
เช่นบอกว่าทั้งสองคนไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลกลับไปเป็นของมันดาเพื่อหลบหนีคดีฟอกเงินของบิดา
ไม่ได้อยู่ประเทศไทยไปอยู่ที่คฤหาสน์ในอังกฤษที่เจ้าสัวซื้อให้ซุกเงินฟอกเงิน
รวมแล้วเนี่ยค่ะเป็นสิบเรื่องนะคะที่มีการนำมาโพสต์ใส่ร้ายซึ่งเป็นข้อความอันเป็นเท็จ
และมีคนหลงเชื่อมีคนแชร์ต่อมีคนแสดงความคิดเห็นอย่างเสียหายกรณีนี้นะคะ
ทนายความที่ได้รับมอบอำนาจบอกว่าถือเป็นการหมิ่นประมาทเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายอาญา
และพรบคอมพิวเตอร์ก็เลยอยากจะให้ตำรวจตรวจสอบว่ามีใครที่ทำความผิดบ้างนะคะ
ซึ่งก็บอกด้วยว่าได้มาในนามส่วนตัวนายอภิวัฒน์บอกแบบนี้นะคะ
เพราะว่าลูกความถูกใส่ร้ายจนเสียหาย
คือก่อนหน้านี้ก็เคยมีการกล่าวหามาโดยตลอด
แต่ลูกความซึ่งก็หมายถึงบุตรสาวฝาแฝดของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็พยายามอดกลั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
แต่ล่าสุดเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายแรงถูกกล่าวหาว่าทุจริตโกงเงินประเทศเป็นหลักหมื่นล้าน

ส่วนที่มีนักการเมืองก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปโพสต์ต่อไปแชร์ต่อ
อันนี้ค่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับทางตำรวจจะพิจารณานะคะ
ว่าจะเป็นความผิดในลักษณะไหนเป็นตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุนอย่างไรหรือไม่
โดยบุตรสาวของท่านนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนยืนยันว่าจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ไม่ยอมความเพื่อเป็นบรรทัศน์ไม่ให้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุโขทัย
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าให้ฟังนักข่าวก็เลยถือโอกาสถามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นสิทธิ์ของลูกสาว
เพราะทั้งสองคนบรรลุนิติภาวะแล้ว
เขาก็จำเป็นจะต้องปกป้องสิทธิ์และชื่อเสียงของตัวเขาเอง
เขาบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็เป็นสิทธิของเขานะ
เขาก็จำเป็นต้องปกป้องชื่อเสียงเขาเหมือนกันก็เรื่องของ
นี่คือผมก็ฟังเขาคนรุ่นใหม่นะ